เขาไปจอดรถชั่งน้ำหนักอยู่ในบ่อดิน

แต่ทีนี้เนี่ยมีชาวบ้านบอกถ่ายคลิป
ขณะที่คนขับรถบรรทุกคนนี้

ตำรวจสภดอนตูมเนี่ยมีคนโทรแจ้งเหตุรีบมาตรวจสอบเลยค่ะ
พบร่างของนายนพคุณสอดสุขอายุสี่สิบสี่ปี
เขาเป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุกที่บอก
ถูกปืนยิงเข้าตรงเบ้าตาซ้ายจนมันทะลุถึงศีรษะด้านหลังเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เลยต้องพันไว้แบบนี้เหมือนที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ

ร่างกายเขามีอาการชักเกร็งณเวลานั้นตอนนั้นน่ะ
คือเขาก็ยังมีสติอยู่บ้างแล้วก็มีมีอาการชักกระตุกอยู่ตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่เองก็เร่งเต็มที่แล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลดอนตูม สุดท้ายช่วยไม่ได้นะคะ
เขาเสียชีวิตค่ะเพราะโดนจุดสำคัญ
หัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่บริเวณนั้นหนึ่งหัว
มีรถบรรทุกพ่วงคันสีขาวจอดอยู่ที่หน้าตู้จ่ายบินด้วยค่ะ
แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยบรรทุกดินมาเต็มคัน
ลักษณะเหมือนเตรียมที่จะขึ้นชั่งน้ำหนักจะไปส่งให้กับลูกค้านั่นแหละค่ะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ
ชื่อคุณรัชนีแก้วเสนมณีค่ะอายุห้าสิบสองปี
เธอบอกแบบนี้ตอนนั้นเนี่ยเธอก็นั่งทำงานปกติ
จะออกตัวนี่แหละค่ะช่างน้ำหนักรถบรรทุกดินเอาไปส่งลูกค้า
รถของผู้ตายเนี่ยมาจอดอยู่บนตาชั่งแล้ว
แล้วอยู่ดีเนี่ยเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด
เธอก็เลยตัดสินใจเดินออกมาดูแล้วพบว่าอ้าว
คนขับคือนายนพคุณนอนจมกองเลือดไปแล้วค่ะ
ไม่มีใครทะเลาะกันอะไรเลยเขาก็ไปตักดินขึ้นมาข้างล่างนั่นแหละ
เขาก็ขึ้นมาช่างนี่แล้วเขาก็ยืนมองให้เด็กมันตักเข้าตักออก
แล้วพี่ก็พิมพ์ให้เขาว่ารถคันนี้คันนี้
เพราะว่าพวกพี่วิ่งตามน้ำหนักใช่ป่ะ

แต่ไม่รู้ว่าคนยิงน่ะมาตอนไหน
แต่พี่ได้ยินแต่เสียงปั้งแล้วก็เห็นเขาล้มเลย อืมเนี่ยค่ะ
บอกว่าตอนนั้นก็ทำงานพอได้ยินเสียงปั้งปุ๊บเขาก็ล้มเลย
เราก็เลยลงไปที่ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับนายภัยบูลอีกคนนึงอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เนี่ยคุณภัยบูลเขาเป็นคนดูแลบ่อดินนะคะ
ตรงจุดนั้นเลยก็ให้ข้อมูลได้แบบนี้บอกว่า
ขับมาเป็นสิบปีแล้ว ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือในกลมอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นคนขับรถบรรทุกด้วยกันนะคะ
ปมเหตุล่ะ มาจากเรื่องที่ว่าคนตายเนี่ยนพคุณไปมีเรื่องกับนางปทุมอ้าวนางปทุมเป็นใครตัวละครอีกคนละนางปทุมเป็นพี่สาวนะคะของนายกมลค่ะ
นายกมลอายุ สี่สิบสี่ ปีเมื่อสักครู่นี้ที่ทางด้านของคนดูแลบ่อดินให้ข้อมูลซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกปูนด้วยกันเหมือนกัน
ตัวคนตายในนพคุณไปมีเรื่องกับพี่สาวของนายกมล เรื่องอะไรเรื่องเข้าคิวตักดินใส่รถบรรทุก
นางปทุมเนี่ยพี่สาวของคนก่อเหตุขับรถบรรทุกต่อท้ายรถของนพคุณมาก่อนแล้วเหมือนกับลักษณะขยับรถตามรถคันข้างหน้ากันไป
แล้วกลายเป็นทำให้ตัวนพคุณไม่พอใจเดินลงจากรถแล้วนาทีนั้นเดินมาต่อว่าใช้คำพูดว่ามึงจะเข้าไปในบ่อดินทำไมรถข้างในเขาออกไม่ได้
แล้วกลายเป็นว่าไปทำร้ายร่างกายนางปทุมซึ่งเป็นพี่สาวของคนก่อเหตุที่ยิงผู้ตายนั่นแหละค่ะ บอกพอทางด้านของนางปทุมถูกทำร้ายเธอก็เลยวิ่งลงจากรถแล้วไปคว้าท่อนเหล็กจะเอามาตีตีคนตายแต่กลายเป็นนางปทุมเนี่ยกลับถูกผู้ตายถีบอีกจนล้มลงแล้วก็กระทืบซ้ำค่ะ
ปีนขึ้นไปตบที่หน้ารถแล้วผู้หญิงมันก็เลยจะออกมา

รถบรรทุกที่ทางด้านคนตายขับไปประจำ
ก็รู้ว่ารถเนี่ยจอดอยู่กับที่ไม่ได้ขยับไปไหนเลย

แล้วพอไปดูห้องพักที่ทางด้าน ผู้ก่อเหตุเนี่ย
อยู่กับภรรยาก็ไม่เจอตัวเขาด้วย
ก็เลยคาดแบบนี้ว่าเขาอาจจะจอดรถบรรทุกทิ้งเอาไว้
ก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปกับภรรยาเขา
เพราะว่าพยายามติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้ค่ะ
ประมาณตีหนึ่งเห็นมอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่ตรงกองลูกรัง
ซึ่งมันจะเป็นเขตติดต่อกับบ่อนี้
เขาเนี่ยเพิ่งมาใหม่แล้วลูกน้องที่บ่อเนี่ย

ยังไม่ถึงค่ะนะคะ ใช่ ก็เลยไม่ได้รู้
แล้วเขาเป็นคน อยากสอบถามห้องข้างอะนะคะ
เขาก็บอกว่าคือเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อายุมากเนอะ

ทีนี้คุณผู้ชมเราควรจะต้องไปถามทางฝั่งของตัวผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เป็นคนที่ถูกเอ่ยอ้างถึง
หลังจากที่คนดูแลบ่อดินของทางคนตายเนี่ยเล่าให้ฟัง
ก็คือปฐุมจำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่บอกไป
คือปฐุมเป็นพี่สาวของทางด้านของนายกมลคนก่อเหตุ
ที่บอกว่าสงสัยจะเป็นเหตุว่ากมลเนี่ยไปล้างแค้นแทนพี่สาวหรือเปล่า

ทีนี้นางปฐุมเล่าแบบนี้นะคะบอกว่า
ตำรวจเรียกตัวเธอไปสอบปากคำแล้ว
เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไร
และเธอก็ไม่ได้เคยไปเล่าเรื่องที่เธอเนี่ย
ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายให้น้องชายฟังเลยนะ
เพราะตัวเธอเองแล้วก็น้องชายจริงก็อยู่คนละที่กัน
ขับรถบรรทุกเนี่ยก็อยู่กันคนละไซส์งาน
ก็ไม่แน่ใจว่าคนขับรถในหมอดินเดียวกันกับเธอ

แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนบอกให้น้องชายไปแก้แค้นด้วย
เพราะถ้ารู้เธอต้องห้ามแน่นอนค่ะ
แม้แต่โดนจับตรงไหน ตำรวจตั้งด่านตรงไหน

ตำรวจสพดอนตูมก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เตรียมขอสารออกหมายจับตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าตอนนี้หนีไปกบดานอยู่ที่ไหนนะคะ